บอกแล้วสถานการณ์โควิดตอนนี้โอ้โหหงายหลังไปตามๆกัน
ศิลปินโดนงานแคนเซิลโดนเลื่อนกันไม่ว่างเว้น
คนนี้เหมือนกันค่ะพี่ดวงตาคงทองลูกทุ่งสาวของเรา

ปกติร้องเพลงอยากเจอคนจริงใจมีไหมแถวนี้
ตอนนี้ต้องแบบอยากเจอเจ้าภาพมีไหมคะแถวนี้

เพราะว่าช่วงนี้งานเลื่อนงานแคนเซิลยาวเลยค่ะคุณค่ะ
พี่ดวงตาคงทองค่ะเปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐ
บอกทำอะไรไม่ได้ทำใจสิคะคุณน้อง

คือพี่ดวงตาบอกว่าก่อนหน้านี้ใจฟูแล้วนะ
ใจมันมาใจแม่มาเพราะว่าก่อนหน้านี้
ก่อนที่จะมีโอมิครอนรอบนี้ แม่เดินสายรับงานแล้ว ใช่
มีงานคอนเสิร์ตมีงานโชว์ตัวหลายต่อหลายงานแล้ว
เริ่มได้มีโอกาสพบปะแฟนมาบ้างแล้ว

โอมิคอนมาเคาะประตูบ้านปุ๊บ

พี่ดวงตาบอกโอ้โหทำยังไงได้อะคุณผู้ชม
แต่ถามว่าเครียดไหมไม่เครียดแล้วค่ะ
พี่ดวงตาบอกว่าที่ไม่เครียดเพราะว่าทำใจเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว
โรคนี้มันคงอยู่กับเราไปอีกนาน
ทำได้อย่างเดียวก็คือดูแลตัวเองไว้แบบนี้แหละ

พอเริ่มเริ่มก็เอาอีกเหมือนเหมือนคราวที่แล้วเลยเหมือนกันเลยเปี๊ยบเลยอะค่ะ คือพอจะละพอจะเขาดาวอะไรอย่างเงี้ยอ้าวมาอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ ยมกราค่ะ อืม
งานแบบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยที่ติดต่อมาแต่ยังไม่ทันถึงวันที่เราจะไปเล่นก็
ถูกเลื่อนถูกยกเลิกเลยตอนนี้มันมีโอมิครอนมามีเชื้อสายพันธุ์นู่นนี่นั่น
เหมือนกับว่าเราจะต้องอยู่กับโลกนี้ให้ได้อะค่ะ
โอ้ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจที่ดีมากเลยครับ

แต่ถึงจะไม่ได้เจอแฟนหน้าเวทีนะฮะ
แต่พี่ดวงตาคงทองก็ฝากบทเพลงผ่านบันเทิงไทยรัฐ
มาส่งกำลังใจให้แฟนเพลงด้วยนะฮะ

รู้บ้างไหมว่า
ถึง เธออยู่แทบทุกเวลา ถึงแม้ตัวฉัน
จะโดนเธอข่ม ให้
ตรงเรื่อยมา ก็ปรารถนา รักเธอรักเธอด้วยใจ อ่า
กำลังใจดีๆ จากพี่ดวงตาคงทองนะฮะ หลายคนก็ต้องสู้กันต่อไปสำหรับโควิด สิบเก้า ยกนี้นะฮะ คุณผู้ชมค่ะใช่ค่ะ